กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

ช่วยกันตอบคำถามทั้งสี่ข้อ
จะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามที่เรานำมาตั้งเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราทั้งหมดเลย
วางเรื่องให้ดีเท่านั้นเองนะครับ
ขอให้โชคดีนะฮะเชิญป้าแอ๋งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ทั้งหมดเลยมีห้าเรื่องคำถาม
ภายในห้าเรื่องป้าแอ๋งจะต้องเลือกก่อนคนแรกเรื่องแรก
แล้วเก็บอีกสี่เรื่องเอาไว้ให้คนในครอบครัวว่าเรื่องไหนจะเหมาะกับคนในครอบครัวที่จะสามารถตอบได้
เท่ากับว่าได้ช่วยกันคนละข้อละข้อละข้อนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง วัดมาติการาม
เรื่องที่สอง รถของเรา
เรื่องที่สาม ฟุตบอล
เรื่องที่สี่ความรู้ระดับชั้นป๒
เรื่องที่ห้า โรงเรียนคุรุประชาสรรค์
แอ๋งต้องเลือกก่อนเรื่องแรกว่าจะตอบเรื่องไหน
ถ้าพร้อมแล้วป้าแอ๋งเลือกข้อไหนเป็นเรื่องแรกครับ

เรื่องวัดมาติการามครับ

ก็ป้าทำบุญอยู่วัดนี้

วัดมาติการามนี่นะฮะ
ทำไมถึงมีอีกชื่อนึงว่า

วัดแม่มาหาลูกเพิ่งจะได้ยินเหมือนกันนะ เขา

คนผัวเมียไปตามข้าวที่วัดก็อาศัยที่วัด
แล้วพม่ามันมาแล้วก็เอาลูกไว้ข้างข้างครกตำข้าว
คนสมัยก่อนเขาจะตำข้าวด้วยมือซ้อมมือ
แล้วพอเขาบอกพม่ามาแล้วเขาก็ต้องคว้าลูกวิ่งหนี
เข้าไปตามป่าเพราะกลัวพม่าจะฆ่า
พอดีหมามันอยู่ข้างครกตำข้าวกับลูก
แกก็คว้าหมาไปแกไม่ได้คว้าลูกไป

แต่ลูกโดนพม่าเอาดาบแทงตาย
แต่นี่เขาก็ถึงเรียกว่าวัดแม่มาหาลูก

คำถามนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เจ้าอาวาสวัดมาติการามมีนามว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง พระอุปชาคง ยะสกิโล
ตัวเลือกที่สองพระครู สุชัยบุญญาคม
ตัวเลือกที่สามพระครูสังครักษ์วิชาญยสภากโร
ตัวเลือกที่สี่พระมงคลกิจ โกศล
ที่หนึ่งก็คงไม่ใช่หลวงพ่อคงไม่ได้อยู่วัดนี้

ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ไม่น่าใช่เพราะไม่เคยได้ยินชื่อ
มีแต่ข้อสามอาจารย์ชาญว่าคิดว่าใช่จ้ะ

ตัวเลือกที่สามพระครูสังฆรักษ์วิชาญ จตภากโลจ้ะ
ตัวเลือกที่สามพระครูสังครักษ์วิชาญยสภากโรครับ
ป้ายังไม่หมดหน้าที่ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงยันและจะเลือกเรื่องอะไรให้ลุงยันครับ
เหลือด้วยกันสี่เรื่องคือรถของเราฟุตบอล ความรู้ระดับชั้นปสอง
โรงเรียนคุรุประชาสรรค์
เรื่อง รถของเรา

เลือกเรื่องรถของเราให้ลุงยันล่ะครับ
พอรู้ลุงเขาพอจะรู้เรื่องบ้างเกี่ยวกับรถอะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญลุงยันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แอ๋งเลือกเรื่องรถของเราให้ลุงยัน

คันนี้กี่ปีแล้วลุงใช้มา

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันสิ้นอายุของป้ายภาษีรถยนต์ประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของรถกระบะ
คือวันที่เท่าไหร่ตัวเลือกที่หนึ่ง

ตัวเลือกที่สองสิบห้าพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สามสิบแปดพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม

มันก็คุ้นๆหูแล้วก็เดาด้วยอะ

ถ้าพร้อมแล้วลุงยันเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมครับ

ครอบครัวเราได้ทุนหนึ่งหมื่นบาท

ลุงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไฟล์ขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องฟุตบอล

และเรื่องโรงเรียนคุรุประชาสรรค์

ทำไมเลือกเรื่องโรงเรียนครูประชาสรรค
ทำไมไม่เอาระดับปสองให้น้องไฟล์

ไม่รู้ว่าจะตรงกับใจน้องไฟล์หรือเปล่านะฮะ

ขอเชิญน้องไฟล์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนึ่งก็คือระดับมต้น
โรงเรียนครูประชาสรรค์นี่มีถึงระดับไหนครับ

สีประจำโรงเรียนคือสีอะไรลูก

พอจะรู้อะไรเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนบ้างไหม
ปลาสัญลักษณ์โรงเรียนค่ะ
ก็จะบ่งบอกความสำคัญในตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะเนอะ
ก็จะมีที่มาที่ไปอีกเหมือนกัน
นั่นก็คือประวัตินั่นแหละลูกนะ

ค่ะ อะฟังให้ดีก็แล้วกัน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โรงเรียนคุรุประชาสรรค์ ก่อตั้งในปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
ตัวเลือกที่สองพศ๒๕๖
ตัวเลือกที่สามพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สี่พศสอง
เคยได้ยินเพื่อนพูดกัน ว่า สองพันห้าร้อยหก ค่ะ
เป็นปีที่โรงเรียนก่อตั้งค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องไฟล์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยหกครับ
มีสามข้อถ้าข้อนี้ถูกนะฮะ
หมายความว่าเราได้ทุนหนึ่งแสนบาทแล้วนะลูก

คนต่อไปไฟล์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

เรื่องฟุตบอลกับความรู้ระดับชั้นป สอง
ฟุตบอลค่ะ

เขาไปเตะบอลที่โรงเรียนทุกวันค่ะตอนเย็น

ขอเชิญน้องอ้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป๓แล้วปีนี้อ้ำปอะไรลูกป๕

เล่นตำแหน่งอะไรหนูเล่นกับเพื่อนหนูเล่นตำแหน่งอะไร

มีนักฟุตบอลในดวงใจไหม?

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คริสเตียโนโรนัลโด
เล่นให้ทีมชาติอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งบาซิล
ตัวเลือกที่สองสเปน
ตัวเลือกที่สามโปรตูเกส
ตัวเลือกที่สี่ฝรั่งเศส
ผมชอบดูโรนัลโดเขาเตะครับ
ผมก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ทีมโปรตุเกสครับ

ตัวเลือกที่สามโปรตูเกตครับ

อย่างที่บอกครับว่าเรายังไม่ได้เฉลยกันเลย
เพราะเดี๋ยวเราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
คุณผู้ชมครับมาเป็นกำลังใจและเอาใจช่วย
ครอบครัวของป้าแอ๋งจากจังหวัดชายนาฏนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เจ้าอาวาสวัดมาติการามมีนามว่าอะไร

ถูก